เวลานี้ประมาณนี้ทุกวันก็จะหิวกันแล้วเพราะว่า

ไปดูซิว่าต้มยำทะเลไข่ออนเซ็นมันน่ากินขนาดไหน

กะเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นแซ่บจี๊ดนะฮะ

แต่ก่อนก็เป็นพนักงานบริษัทมาสี่ห้าปีแต่ก็ไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่
เนื่องจากว่าแม่คือทำงานบริษัทนะคุณทำงานต่างบ้านต่างถิ่นนะเนอ
ค่าเช่าห้องค่าน้ำค่าไฟซื้ออาหารการกินค่าเดินทางก็หมดแล้ว
ก็เลยเอากลับบ้านเกิดดีกว่าเป็นพนักงานเขาไม่ไหวหรอกไม่เหลืออะไรกินเลย
นะฮะก็หวังจะสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงกับการที่เปิดร้านเป็นของตัวเอง
เริ่มต้นจากคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
ทำไข่เป็นไข่ออนเซ็นเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
เริ่มต้นเพียงสี่สิบบาทเท่านั้นหน้าตาน่าทานมากนะครับนะ
ลูกค้าก็เริ่มรู้จักเริ่มเห็นเริ่มแวะไปทานกันมากขึ้น นะ
ที่ร้านเขาก็จะมีก๋วยเตี๋ยวทะเลครับเป็นต้มยำทะเล
เสิร์ฟพร้อมกับกุ้งตัวโตลูกชิ้นปลาแบบเด้ง
ปลาหมึกสดสดไข่อองเซ็นสูตรลับเฉพาะทางร้านก็จะปรุงรสต้มยำ
เสร็จสับมาให้คลุกเคล้าให้เข้ากันลวกเส้นไว้รอแล้วก็ใส่เข้าไปครับ
รสชาติเขาบอกว่าแทบจะไม่ต้องปรุงเพราะว่าแซ่บอยู่แล้ว
โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึงครับนะฮะจะสั่งแบบสดน้ำให้ถึงใจ
หรือสั่งแบบแห้งมะนาวหั่นให้หน่อยก็ได้เป็นซี่
ให้มันแซ่บแบบแห้งก็ได้นะฮะก็แล้วแต่เสิร์ฟพร้อมกับเกี้ยวทอดกรอบ
เขาบอกว่ารับรองไปกินแล้วติดใจแน่นอนนะฮะสำหรับใครอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ไข่ออนเซ็นแบบนี้ไปที่ตึกช้างหลังสพเมืองร้อยเอ็ดครับ
ร้านจะอยู่ขวามือพอดีนะฮะเปิดเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
นะฮะก็ขึ้นเฟซบุ๊คให้ดูแล้วกะเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นแซ่บจี๊ดแบบนี้
น่าทาน